ต่อกันที่เหตุทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ
ผัวใหม่หึงเมียเพราะว่าเมียไปตั้งวงดื่มเหล้ากับ ผัวเก่านะคะ ค่ะ
ปรีตรงเข้าไปเลยค่ะเตะเข้าไปที่เมียเมียโกรธเหมือนกันนะคะ
เอามือคว้าไปแต่แตะไปได้มีดปลายแหลมมาแทงสวนไป
เกิดบันดาลโทษะคว้ามีดปลายแหลมแทงไปที่ท้องของในเป็ดหนึ่งครั้ง
ตอนแรกเธอบอกว่าก็ไม่เห็นมีเลือดไหลออกมาก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
และในเป็ดเองตอนนั้นยังพูดได้นะตะโกนบอกว่าขออภัยนะคะ
เดี๋ยวกูจะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับมึงเขาบอกแบบนี้
หลังจากนั้นก็เดินหายไปในความมืด
พอช่วงเช้าค่ะชาวบ้านมาบอกบอกว่าในเป็ดตายอยู่ข้างเล้าไก่
ตกใจนะคะซึ่งช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ตัวเองรู้ว่า
เอ้าสรุปเดินหายไปเมื่อคืนไปตายอยู่ข้างเล้าไก่เหรอ
และจุดนั้นห่างจากเพื่อนบ้านบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ตำรวจได้ควบคุมตัวนางสุชาดาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนที่จะควบคุมตัวดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และนำตัวคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเลิกกับผัวเก่าแล้วก็ไม่ควรที่จะไปนั่งดื่มเหล้านะคะ
ไม่แปลกที่จับผัวใหม่จะหึงนะ